ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเฉียดเฉียดความตายจริงๆคุณณัฐพงษ์แล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้เขาเจอ
คือขับรถอยู่ลงทางด่วนมานะคะตรงสี่แยกลงทางด่วน
ตรงใกล้ๆอสมท แยกอสมทปรากฏว่าเนี่ยค่ะ โอ้โหที่หล่นลงมานี่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้เนี่ย ครับ
คือก็น่ากลัวแล้วนะคะแต่ว่าถ้าไปดูวัตถุที่หล่นลงมาเนี่ยเราจะตกใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
เพราะว่ามันเป็นก้อนอิดปูนขนาดใหญ่เลยค่ะร่วงใส่รถของคุณนัทธวิทย์นะคะ
อายุ ยี่สิบแปด ปีขณะที่จอดรถติดไฟแดงที่สี่แยกมารยาทดี
ใกล้กับจุดลงทางด่วนศรีรัฐแยกอสมท
นี่เมื่อวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้ค่ะเขาก็เอาคลิปนี้แล้วก็ภาพความเสียหายของรถ
ถ้าหากว่าวันนั้นเนี่ยภรรยากับลูกนั่งเบาะหน้า
จะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวคุณผู้ชมดู
นี่คือวัตถุที่มันหล่นลงมาค่ะ
โอ้โหตรงเบาะข้างคนขับคือเฉียดไปนิดเดียว
แล้วถ้าตรงนั้นมีคนในครอบครัวเขานั่งอยู่
จะเกิดอะไรขึ้นนี่คือคำถามของคุณนัทวิทย์นะคะ
ก็ปรากฏว่าเป็นความรับผิดชอบของบริษัทเอกชน
ที่ดูแลทางด่วนค่ะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ที่เราได้ตรวจสอบไปทางบริษัทส่งคนเข้ามาดูแล
แต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้เรื่องข้อเรียกร้องนะคะ
เพราะว่าทางผู้เสียหายเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาขับรถมาจากพระรามสาม
จังหวะนั้นเนี่ยกำลังจะไฟเขียวแต่เขายังไม่ทันได้ออกรถนะคะ
ได้ยินเสียงเหมือนอะไรตกใส่ดังเหมือนระเบิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าคือสิ่งนี้อันนั้นคืออิดปูนนะคะโอ้โห
เบอร์เลอร์น้ำหนักเต็มค่ะ
แล้วรถคันนี้นะคะผู้เสียหายเขาก็เล่าบอกว่า
เพิ่งออกรถมาได้ไม่กี่เดือนประกันเนี่ยเคลมให้ที่ห้าหมื่นบาท
ก็เตรียมเรียกค่าทำขวัญเจ็ดแสนบาท
และรถคันใหม่ด้วยนะคะกับบริษัทที่รับผิดชอบ
เพราะว่าเขาบอกเขารับไม่ได้กับสภาพความเสียหาย
รถนี่ซื้อมานานหรือยัง ยังไม่นาน

แบบว่าเราต้องการที่จะจ่ายเงินจริงๆครับ คือความสดใหม่
เป็นรถที่เพิ่งออกมานะคะแต่ว่าเป็นรถมือสองนะคะ
เขาก็คือนอกจากประกันเคมให้ห้าหมื่นบาท
เขาก็ขอค่าทำขวัญเจ็ดแสนบาท

คันเพราะเขาบอกรับไม่ได้กับสภาพความเสียหาย
แล้วถ้าครอบครัวนั่งอยู่ตรงนั้นมันก็คงมากกว่านี้นะคะ
แต่ว่าประเด็นนี้ยังตกลงกันอยู่นะคะ

ทนายเจมส์หรือว่านายนิติธรแก้วโต
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐบอกว่า

ค่าทำขวัญหรือค่าเสียหายได้ตามขั้นตอน
แต่มูลค่าที่เรียกร้องจะเป็นมูลค่าที่เหมาะสมหรือไม่
ก็อาจจะต้องเป็นการพิจารณาในชั้นศาลค่ะ
ความเสียหายตรงนี้มันประเมินค่าได้เท่าไหร่ ผมมองว่าการเรียกร้องรถใหม่กับการเรียกร้องค่าซ่อมรถ ห้าหมื่น บาท มันคือเนื้อเดียวกัน

แล้วก็ผิดหลักการด้วยเนื่องจากหลักการของละเมิดนั้น

ไม่ใช่เป็นการซื้อรถใหม่ให้นะครับ
ขั้นตอนก็จะมาจากการไกล่เกลี่ยกันเอง
หรือชั้นสอบสวนก็คุยกัน
แต่ถ้าไกลเกลี่ยไม่สำเร็จก็คงจะต้องนำไปสู่กระบวนการในชั้นศาลนะคะ ส่วนวัตถุที่ตกลงมาเนี่ยทางเราก็พยายามตรวจสอบนะคะ กับบริษัทที่รับผิดชอบว่า มันคืออะไรนะคะแล้วมันเป็นชิ้น ฮะ
ส่วนของอะไรแล้วมันหล่นลงมาได้ยังไงก็กำลังรอคำตอบอยู่

ว่าถ้าเกิดมันหล่นลงมาแบบไม่รู้อีโน่อีเหน่แบบนี้เนี่ย
ทุกคนก็มีความเสี่ยงหมดถ้าวิ่งอยู่ในจุดนั้น
หรืออาจจะเป็นจุดไหนหรืออาจจะเกิดขึ้นที่ไหนอีกก็ได้นะคะ

เพราะว่าทางบริษัทแจ้งว่ากำลังตรวจสอบอยู่นะคะ